อยู่แล้วนะคะ ต่อวันนะคะนี่เป็นจำนวนต่อวันนะคะนี่สูงสุดตั้งแต่กลับมาระบาดอีกครั้ง
เนี่ยนะคะแบ่งแบบนี้ค่ะเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ติดเชื้อห้าร้อยเจ็ด
สิบเจ็ด รายนะคะเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสองราย
แล้ววันนี้นะคะตัวเลขผู้เสียชีวิตยืนยันเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะหนึ่งราย
และผู้เสียชีวิตเป็นการเสียชีวิตหลังจากการพบว่าติดเชื้อ สามวันเท่านั้นเองค่ะ
พบผู้ป่วยรายใหม่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ราย แบ่งจากเดินทางจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรคของรัฐ
ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กระจายอยู่ใน ห้าสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ
แรงงานต่างด้าวติดเชื้อ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมทั้งหมด
ตั้งแต่มีการระบาดมา แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ยืนยันวันนี้ หนึ่งศพนะคะ
ทำให้ยอดผู้ป่วยขออภัยค่ะยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้นเป็นหกสิบห้าศพ
ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวกว่า ห้าร้อย รายนี้นะคะ เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากการค้นหาเชิงรุก
ภายในโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครค่ะ คุณหมอทวีสินนะคะ เปิดเผยว่าไม่ได้เกินความคาดหมายเลย
เพราะแรงงานอยู่ในสถานที่ที่แออัดคนก็เยอะ เมื่อไหร่ที่มีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก ตรวจหาเชื้อ
จะเจอเยอะขึ้นแบบนี้แหละซึ่งหากคัดแยกคนติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อได้
ตัวเลขจะลดลงไปฟังกันค่ะ
ครั้งนี้ในเรื่องของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเดิมนี่เป็นไข่แดงของการติดเชื้อในช่วงแรกๆตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วนะครับ
ครั้งนี้เราก็ยังไม่ลดละเลิกในการที่จะค้นหาเคสนี้ ก็เลยเจอก้อนใหญ่ขึ้นมา
แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งตามแผนที่ตอนนั้นว่าจะต้องมีไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
เพราะว่าคาดว่าจะมีการเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด
เพราะฉะนั้นจะเป็นหอพักจะเป็นโรงงานจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ก็คาดว่าจะมีการติดเชื้ออยู่พอสมควร ก็จะต้องรีบเข้าไปค้นหาเจอเคส แล้วก็แยกกักพวกเขานะครับ
มาดูข้อมูลของผู้เสียชีวิตรายที่ หกสิบห้า ของประเทศไทยค่ะ
เพศชายอายุ ห้าสิบหก ปี มีโรคประจำตัวไขมันเบาหวานความดันโลหิตสูง
มีประวัติไปในพื้นที่เสี่ยงที่สมุทรประการและไปคลองเตยกรุงเทพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
จากนั้นอาการค่ะมีไข้ปวดกล้ามเนื้อรับประทานอาหารไม่ได้
จากนั้นไข้สูงขึ้นมากมีอาการเหนื่อยหอบออกซิเจนในเลือดตก
มีอาการปอดอักเสบหัวใจเริ่มล้มเหลวนะคะ
หลังจากนั้นได้รับการยืนยันผลตรวจเชื้อหนึ่งมกราคม

หลังจากวันที่หนึ่งมาค่ะอาการแย่ลงเรื่อย
จนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะคะ
นี่คือข้อมูลของผู้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ

เอามาแล้วค่ะเรื่องของความชัดเจนเกี่ยวกับการปิดไม่ปิด
เปิดไม่เปิดช่วงเวลาไหนอะไรยังไงก่อนหน้า
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เมื่อวานี้เป็นการประกาศสถานที่
ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็สั่งปิดไป
แต่ทีนี้ในรายละเอียดลงลึกลงไปอีกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเนี่ยเราอยากรู้นะคะ
ตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพเปิดเผยถึงความชัดเจนในการนั่งรับประทานอาหารที่ร้านได้
หลังเวลาหกโมงเช้าก่อนเวลาหนึ่งทุ่ม
คือรับประทานอาหารได้ตั้งแต่หกโมงเช้า
จนถึงหนึ่งทุ่มในร้านนะได้แค่นี้เท่านั้น
แต่หลังหนึ่งทุ่มแล้วยังขายได้
แต่ขายเฉพาะเทคเอาเวย์หรือซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าจะเปิดให้นั่งรับประทานได้
แต่ว่าต้องเข้มงวดนะคะในการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า
แต่สิ่งที่ขายไม่ได้เลยในร้านไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตาม
สุราค่ะเพราะว่ามองว่าถ้าการดื่มสุราต้องใช้เวลานาน
และน้อยคนนะที่จะไปดื่มสุราคนเดียวเขาต้องไปเป็นกลุ่ม

ฝ่าฟื้นมีโทษตามพรบโรคติดต่อ
หลังจากนี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนถึงหกโมงเช้า
ห้ามนั่งกินที่ร้านนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ
ส่วนร้านหาบเร่แผงลอยที่มีการตั้งโต๊ะ

มีผลบังคับใช้หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
วันที่ห้ามกราคมเป็นต้นไปค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ

ไทยจะได้โควิดขออภัยนะคะ
จะได้วัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าล็อตแรก
จำนวนสองล้านโดส วัคซีน วัคซีนนะ

แต่สิ่งที่เราอยากได้มากก็คือ
วัคซีนมา สอง ล้านโดสค่ะ
ฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ก่อน

เนื่องจากจะต้องปฏิบัติงานนะคะและมัน

บุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้ทำงานไม่ได้หยุดพักเลยนะคะ
ขอกำลังใจในการปฏิบัติงานด้วย

จากนั้นจะได้วัคซีนที่จองไว้อีก

สำหรับฉีดให้กับประชาชน

การจัดหาเรื่องวัคซีน

เพื่อเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์นะ
จำนวน สักสองล้านสองล้านโดสก่อน

ของอีกที่หนึ่งที่เราจองไว้ ยี่สิบหก ล้านนะ

อยากรู้ความชัดเจนเหมือนกันว่าแล้ว

ไขในการได้รับมีอะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายไหม
จองต้องอะไรยังไงเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
บุคลากรทางการแพทย์ล็อตแรกอันนี้ไม่มีปัญหา
แต่ล็อตสองที่ ยี่สิบหก ล้านโดสเนี่ย ใครก่อนใครก่อน ต้องทำยังไง อ่า อ่า
นะคะน่าจะมีการชี้แจงออกมาหลังจากนี้
นายกบอกว่าได้ติดตามและหารือกับสบคเกี่ยวกับสถานการณ์ตลอด
เพื่อกำหนดมาตรการอาจจะมีบางส่วนได้รับผลกระทบ

ขอให้ประชาชนดูแลตัวเองหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
เพื่อให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลง
อย่างไรก็ตามรัฐบาลให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ
กำลังหามาตรการดูแลที่เหมาะสมเพื่อลดผลกระทบ
รวมถึงมาตรการพักชำระหนี้นี่ไงอันนี้สำคัญเลย
หลายคนบอกว่าทำร้านอาหารอยู่ยอดไม่น่าจะเท่าเดิมแล้วล่ะ

พักชำระหนี้น่าจะมีมาตรการออกมานะคะกำลังพิจารณาอยู่
หากมาตรการใดจำเป็นต้องทำต่อก็จะให้มีความต่อเนื่องไป
แต่ก็จะต้องมีวิธีการหางบประมาณด้วย
ก็ขอให้ปีนี้และปีหน้าเป็นปีแห่งความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา

ทั้งนี้มีการประเมินสถานการณ์ทุกวัน สิบสี่ วันคือระยะปลอดภัย
ก่อนที่จะประกาศมาตรการเพิ่มเติม
โดยไม่อยากล็อกดาวน์ทั้งประเทศแต่ทุกคนต้องร่วมมือและป้องกันตัวเอง
ถ้าคุณผู้ชมจำช่วงแรกที่มีการแพร่ระบาดได้
สบคให้นับวิธีการแบบนี้
มาตรการที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในทุกๆสิบสี่วัน
ใช่ อืม หลังจากนี้ไปบวกเลยค่ะสองสัปดาห์ จะมีอะไรเพิ่มเติมอีก